แต่มาดูอีกที่หนึ่งที่คนก็ชอบบอกว่ามันเป็นพื้นที่แบบวางเวงแล้วก็น่ากลัว
สาราริมถนนเวลาแบบพักผู้โดยสารอะไรแบบนี้ตอนกลางคืนพื้นที่แบบเหงาหน่อยอะ
มันเงียบไง ใช่ที่เนี่ยที่อ่างทองสาราพักผู้โดยสาร
อยู่ดีมีผู้ชายคนหนึ่งไปผูกคอตาย แล้วก็เอาเชือกผูกรองเท้าอะค่ะไปผูกคอตาย ใช่ แล้วเขาบอกว่าก่อนที่ผู้ชายคนนี้ ใช้เชือกผูกรองเท้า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
ภูธรเมืองอ่างทองแพทย์พยาบาลเจ้าหน้าที่กู้ภัยไปตรวจสอบผู้ชายคนนี้ ใส่กางเกงขาสั้นสีดำไม่ใส่เสื้อแล้วก็เอาเชือกผูกรองเท้าเนี่ยค่ะผูกคอตายผูกไว้ที่เสาห้อยตัวลงมาข้างล่างคือเสาตรงนี้เป็น
พื้นที่เหมือนกับยกสูงอะค่ะยกสูงมาประมาณสามเมตรก็เลยผูก
คอกับเสาแล้วก็ห้อยตัวลงไป ส่วนบริเวณทางเดินเข้าศาลามี
รองเท้าผ้าใบคู่นี้นะคะถอดวางอยู่ไม่มีบาดแผลตามตัว
ผู้ชายคนนี้ที่ไปผูกคอตายชื่อว่านายธนพลอาจวงอายุยี่สิบเก้า
เป็นชาวอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์
จากการสอบสวนนายคำรณสุขเจริญดีคนนี้เขาเล่าให้ฟังว่าแปดโมงเช้า
เขาขี่รถจักรยานยนต์ผ่านไปที่สาราตรงนี้พอดีไปซื้อของ
แล้วเจอผู้ชายคนนี้ค่ะตอนแรกเขายืนอยู่นะ ถอดเสื้อ ขาไปยืนอยู่
นายคำรณบอกว่าพอขากลับเนี่ยอ้าวผูกคอแล้วอะ ผูกคอตายซะแล้วอะค่ะ
ส่วนนายสมชายกลิ่นเกษรบอกตำรวจว่าตอนเช้าเห็นผู้ชายคนนี้
ถอดเสื้อแล้วก็เดินลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยา

เขาบอกไม่เคยรู้จักผู้ชายคนนี้มาก่อน
ก็เดินไปถามว่าอ้าวทำไมอยู่ดีเดินถอดเสื้อลงแม่น้ำไป
แต่ผู้ชายคนนี้พูดจาไม่รู้เรื่องอะค่ะ

เดินขึ้นมาจากแม่น้ำแล้วก็เดินจากไป
มาเจออีกทีมาแขวนคอตายที่ศาลาพักผู้โดยสารตรงนี้แล้ว
พอตรวจสอบที่ร่างกายไม่มีร่องรอยบาดแผลการถูกทำร้ายอะไรนะคะ
ส่งศพไปตรวจพิสูจน์ที่สถาบันนิติเวชเพื่อหาสาเหตุการตาย
แล้วก็จะต้องหาสาเหตุจูงใจว่าทำไมถึงมาผูกคอตายตรงนี้
ทำไมถึงมาเอาเชือกผูกรองเท้ามาผูกคอตายแบบนี้นะคะ